ถ้าคุณไปจอดรถติดไฟแดง
และอยู่เจอเหตุการณ์แบบนี้

คือจะไปซิ่งไปบิดไปยกล้อที่ไหนก็ไปเถอะ

ไปเลยอะ

ใช่ครับนี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
ขณะที่รถคันนี้จอดติดไฟแดงอยู่

ขี่และซ้อนกันมาอยู่ก็เกิดจะอยากจะโชว์สกิลยกล้อกันตรงนี้
จากนั้นก็ยกล้อทันทีแต่แหมสกิลไม่ถึงขั้นนะคุณ
สกิลไม่ได้ดูสิเนี่ยยกนี้
แล้วตัวเองก็หงายแล้วทำให้รถจักรยานยนต์ของเขามันก็เสียหลัก
ก็เลยมาชนกับรถที่ติดกล้องหน้ารถไว้นะครับ
หูช้างคือกระจกมองหลังแตก

ส่วนสายยกล้อสองคนไม่สนใจอะไรเลยนะฮะ
ก็ขับรถหนีไปเฉยเลยแต่คุณถ้า
ยังเหมือนจะยิ้มอยู่เลย
นี่นะผู้โพสต์แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพระรามหก
ส่วนรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุเนี่ยโอ้โหทะเบียนชัดเจน
ผู้โพสต์บอกว่าหลักฐานเพียงพอค่ะ
แฮชแท็กพี่เนี่ยหน้าตาไม่สำนึกเลยนะคะนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้อยากให้มาเจอกัน
มาพบตำรวจซะมาเจรจาค่าเสียหาย
ไม่งั้นคุณสองคนถูกออกหมายเรียกและหมายจับแน่นอนนะครับ

อยู่ตีโค้งมาแล้วจะยกล้อสกิลไม่ถึงขั้น
วกกันน็อกคุณก็ไม่ใส่ยกล้อก็ไม่ใช่ที่นะคะ